พร้อมกับทิ้งทุ่นเล็กให้เราได้สงสัยว่าสาเหตุการเลิกรากันเนี่ยมาจากมือที่สามของฝ่ายชายหรือเปล่า นั่นน่ะส
นี่ค่ะคุณผู้ชมอยากจะให้ดูภาพภาพนี้ก่อน
และแล้วสายสืบโซเชียลก็แกะรอยค่ะจากภาพในมือถือของพี่มดดำที่ถามคุณรัศมีแขในรายการของแกนี่แหละ
โป๊ะมาแตกโชะแชะที่สาวเซ็กซี่คือหนุ่มต้องขยี้ตาแรงเลยนะคะ
เพราะสาวผู้นั้นเป็นเจ้าของไอจีจีรารัฐอันเดอร์สกอร์บลู
พอเปิดวาร์ปเลยรู้ว่าที่แท้เธอก็คือครูบูจิรารัตน์นี่แหละ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นครูฝึกสอนจนกระทั่งเป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียล
จากนั้นได้ผ่านตัวเองมาเป็นนางแบบแนวเซ็กซี่ขยี้ใจ
ด้วยภาพหน้าอกหน้าใจไซส์มโหลานนะคะ
ข่าวว่าหนุ่มสันเนี่ยไดเรคไปหาไปเจาะแจ๊ะก่อนจนได้ไลน์มาคุย
เรื่องนี้จริงหรือเปล่าอยากจะให้รอฟังหนุ่มสันประชากรออกงานอีเวนต์สี่กรกฎาคมนี้นะคะ
แต่ที่แน่โพสต์ล่าสุดเนี่ยครูบูบอกว่าปล่อยมันไปนะคะ
แต่ว่าลบออกไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือทางด้านหนุ่มสันประชากรเองก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร
มีแต่ขอกำลังใจเรื่องของการชกมงชกมวยกันไป

ตอนนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อแล้วกันว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
มันเป็นแค่การเปิดวาร์ฟนะอย่าเพิ่งไปถล่มกันนะ